มาดูความคืบหน้าการดำเนินคดีกับนางสาวปรินาไกรคุปสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ
กรณีครอบครองที่ดินที่ตำบลรังบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะคะ
ตำรวจกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับ
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทศ และคณะพนักงานสอบสวน
ได้มีการประชุมเพื่อสรุปสำนวนคดีนะคะ
พนักงานสอบสวนตรวจสอบสำนวนการสอบสวนหกแฟ้ม สองพันสี่ร้อยแปด หน้าค่ะ
สอบปากคำพยานเพิ่มเติมตามที่นางสาวปรินาร้องขอสามปาก
เป็นพยานที่ดินข้างเคียง
ที่ปปชเขามีการส่งคดีกลับคืนมาให้รับไปดำเนินการตั้งแต่เมื่อต้นเดือนตุลาคมนะคะ
พอหารือกันแล้วเนี่ยเบื้องต้นมีความเห็นสั่งฟ้องค่ะ
ส่งสำนวนให้พนักงานอายการจังหวัดราชบุรีสั่งฟ้องสี่ข้อหานะคะ
ก็คือร่วมกันยึดถือครอบครองทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในที่ดิน
ก่อสร้างแพ่วถางเผาป่าทำไม้เก็บหาของป่า
หรือกระทำด้วยประการใดอันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติ
โดยได้กระทำเป็นเนื้อที่เกินยี่สิบห้าไร่โดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งก็เป็นความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติค่ะ
ข้อหาที่สองนะคะร่วมกันก่อสร้างแพ่วถางหรือเผาป่า
หรือกระทำด้วยประการใดอันเป็นการทำลายป่า
หรือเข้ายึดถือครอบครองป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่น
โดยได้กระทำเป็นเนื้อที่เกิน ยี่สิบห้า ไร่โดยไม่ได้รับอนุญาต
จากพนักงานเจ้าหน้าที่นี่ก็เป็นความผิดตามพรบป่าไม้ค่ะ
ก็มีอีกสองข้อหานะฮะก็มีเรื่องของการร่วมกันเข้าไปยึดถือครอบครอง
การก่อสร้างหรือเผาป่าเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายที่ดินนะฮะ
แล้วก็ร่วมกันประกอบกิจการน้ำบาดานในเขตน้ำบาดานด้วยนะครับ
นี่เป็นความผิดตามพรบน้ำบาดานนะครับ
ดูจากสี่ข้อหาที่ปทศยื่นฟ้องเนี่ย
คดีบุกรุกป่ามีอัตราโทษสูงสุดนะครับคือจำคุกสี่ถึงยี่สิบปีนะฮะ
ปรับสองแสนถึงสองล้านบาทนะครับ
รวมถึงจะต้องถูกดำเนินคดีในฐานะบุคคลและนิติบุคคลผู้มีอำนาจเต็มด้วยนะครับ
นางสาวปารีนา ทางพนักงานสอบสวนบอกว่าได้นัดหมายกับพนักงานสอบสวน
จะมาพบอายการด้วยตัวเองวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้นะครับ
แต่ว่านางสาวปรินาล่าสุดให้สัมภาษณ์บอกว่า
เดี๋ยวจะให้ทนายความเนี่ยดำเนินการนะฮะก็ต้องดูว่าจะไปเองหรือไม่อย่างไรนะครับ
แต่ตอนนี้จะยังทำงานตามปกตินะฮะนางสาวปรินาบอกนะครับ
พนักงานสอบสวนนะครับยังเรียกนายทวีไกรคุบ
บิดาของนางสาวปรินาให้มารับทราบข้อกล่าวหา
ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งจะเป็นข้อหาเดียวกันนะครับกรณีถูกร้องเรียนว่า
บุกรุกที่ดินของรัฐกว่า หนึ่งพัน ไร่
ในพื้นที่อำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีนะฮะ